อ้าวเรื่องแตงโมเป็นยังไงจ๊ะอยากรู้มาก เลย กลับ

กลับมาเบรกนี้บอกเลยว่าอย่าให้เธอคนนี้ของขึ้นสำหรับแตงโมนิดา

แตงโมมีเรื่องอีกแล้วเหรอ

จะบอกว่าเรื่องที่มีเนี่ยที่มีคนไปปลอมอินสตราแกรมของเธอ
แล้วเธอไปแจ้งความไว้หลายเวลาแล้ว

เดี๋ยวตำรวจจะบุกมาทั้งโรงพักมาที่นี่
ต้องบอกเลยว่าคุณแตงโมบอกว่านี่มันนานแล้วนะ

ถ้าเรื่องไม่คืบจะไม่ขอพึ่งตำรวจแล้ว

เดียวพอบอกจะจ้างนักสืบจับได้ เออ จับได้เลย

ต้องจ้างนักสืบให้เสียเวลาล่าสุดค่ะตำรวจไทยต้องทำได้ทุกอย่างนะทำ
การสืบสวนจนติดตามจับกลุ่มตัวนายพงศกรเครือพิมายหรือว่าเน่ง
เป็นสาวประเภทสองนะคะอายุสิบเก้าปีค่ะเป็นมิจฉาชีพ
คนดังกล่าวนี่แหละสร้างไอจีปลอมอ้างเป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม
ไม่พอหลอกขายของแบรนด์เนมทั้งกระเป๋าโทรศัพท์มือถืออีกเยอะเลยทีเดียว
พอคนเห็นว่าเป็นดาราขายของคนก็เลยซื้อซื้อปุ๊บโอนเงินโอนเงินของไม่ได้
อ้าวโกหกหลอกลวงนะ รวมไปถึงมีนี่อีกที่บอกว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัว เน่งรวยเลย
ก็งานอีวงอีเวนต์มาโอนเงินค่ามัดจำอีเวนต์ เน่งรับทรัพย์นะแต่งานนี้สาวแตงโม เน่งรับอีก
และผู้จัดการรวมไปถึงคุณพ่อไม่โอเคนะไม่ยอมไม่ยอมความ
พร้อมด้วยคุณพ่อเดินทางเข้าพบเพื่อแสดงความขอบคุณ
พลตำรวจตรีพานุรัติหลักบุญผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
บอกขอบคุณตำรวจนะที่จับได้เนี่ยพร้อมกันนี้ค่ะ
ยังบอกไปยังผู้เสียหายอีกว่าอยากให้ออกมาแสดงตัวให้หมด
ใครที่โดน มิจฉาชีพคนนี้หลอกเงินไปนะฮะ
ต้องมาที่โรงพักอย่ายอมความง่ายค่ะ

เพราะว่าผู้ต้องหากระทำความผิดซ้ำกันจนเกินไป
คือมันเงินมันเยอะนะคุณผู้ชมเอาไปฟังบางช่วงบางตอนของอารมณ์แตงโมณจุดนั้นค่ะ
เจ้าทุกข์อะค่ะ ทราบมาว่ามันมีค่อนข้างเยอะมาก ถ้าไม่อยากให้เกิดคดีแบบนี้ขึ้นอีกหรือว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยก็ แนะนำนะคะว่าอย่าอย่ายอมความจะดีกว่า โมโมมา มาดำเนินเรื่องให้แล้วในในขั้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับเจ้าทุกข์
ก็ อยากจะให้มาเปิดเผยตัวแล้วก็ ถ้าถ้าอยากจะอยากจะให้ทุกสิ่งเหล่านี้มันมันหยุดลงแล้วก็เป็นตัวอย่างสำหรับท่านอื่นๆเพราะว่ามันก็ไม่ใช่
คนนี้คนเดียวหรอกค่ะที่ทำจริงๆแล้วก็มีเยอะอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างว่ามันมันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้แล้วอะค่ะ โอ้โห ปรบมือให้เธอหน่อย ในขณะที่ส่วนของต้องบอกเลยคุณผู้ ชมในขณะ ที่ ค่ะ
ส่วนของคดีนะทางหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยตำรวจกองปราบ
ปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทผู้รวบรวม

เสียหายเนี่ยอย่าลืมเดินทางมาเลยที่โรงพัก
เข้ามาแจ้งความ ก็ต้องขอขอบคุณตำรวจด้วย ความเรื่องนี้เป็นคดีแบบใหญ่มากเลย
ขอบคุณตำรวจแล้วก็ปรบมือให้กับฮีโร่โซเชียลของเราด้วยนะฮะ

คนนี้เรียกว่าเธอไม่ยอมตั้งแต่เรื่องเล็กเรื่องเล็กๆยัน เรื่องระดับชาติเลยนะฮะ ใช่

จะเกิดอะไรขึ้นแตงโมไม่เคยยอม